เรื่องของคนที่มีลูกแฝดชายหญิง
เขาจะจัดพิธีแต่งงานขึ้น
เขาเชื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดให้ลูกมีอายุยืนยาวนั่นเอง

คือปกติเราเคยนำเสนอกันไปนะ

ส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปังก่อน

มีขบวนแห่ขันหมากของคู่ฝาแฝดชายหญิงอายุ

น้องมาสแฝดชายนะคะแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวฝาแฝดคนพี่
บรรยากาศในขบวนเหมือนงานผู้ใหญ่เลยนะ

พอถึงที่ถึงพิธีน้องมาร์ทเจ้าบ่าวเนี่ยนะ
ตื่นเช้าก็เลยมีอาการง่วงง่วงงอแงนิดหน่อยนิดหน่อย
หลับกลางงานแต่งไปเลย
ไม่ไหวแล้วแม่มันเหนื่อย
ก็คุณเห็นไหมสร้างแบบว่าความแบบ
รอยยิ้มสร้างแบบว่าบรรยากาศสนุกสนาน
ให้กับแขกที่มาร่วมงานเด็กเขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเขาก็เหนื่อยเขาอะนะ
คุณสมศักดิ์ชาวลิตตาของเด็กเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ต้องจัดงานแต่งแบบนี้เพราะว่าตามความเชื่อนั่นแหละ
ประเพณีนี้เนี่ยถ้าหากบ้านไหนคลอดลูกเป็นแฝดชายหญิง
ต้องจัดงานแต่งงานให้เด็กทั้งคู่เพื่อแก้เคล็ด

ทางบ้านก็เลยอยากทำให้มันถูกต้อง
ประเพณีโบราณจะได้ไม่แบบว่าลำบากใจอะไรกัน
ซึ่งถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้ลำบากเดือดร้อนใครไม่เป็น
สิดีใจจนน้ำตาไหลเลยเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวง่วงเอาหัวฟุบลงไปบนหมอนแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายก็อาผ่านพ้นไปงอแง งอแง
บอกแบบนี้เด็กทำอย่างนี้ได้นะ

ใช่ไหมพอโตแล้วถึงเวลาแต่งจริง

เวลาแต่งจริงอย่างงองแงอย่างนี้นะไอ้หนู
ต้องมาสัญญาอะไรไว้ต้องมา จริงช่วงนี้มีเยอะด้วยเจ้า
เปล่าหนีงาน แต่หนูน้อยก็ ให้ดูบรรยากาศความเชื่อน่ารัก เคล็ดกันไป นะอีกหนึ่ง ครับ